อยากอิ่มท้องและอิ่มบรรยากาศไหม
เรานี่มาแต่แบบของดีทั้งนั้นเลยนะ
ของดีแน่นอนค่ะถ้าเราจัดให้นะคะ
พาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดระยอง

ริมชายหาดแบบนี้อาหารรสเยี่ยมแบบนี้ต้องไปแล้วล่ะค่ะ
คุณเห็นไหมล่ะนั่งกันนะไปกันเป็นครอบครัวก็ได้
คู่รักก็ดีเพื่อนซีก็มาค่ะ
แล้วเห็นไหมนี่เมนูอะไรหลากหลายเมนูเลยนะคะ
เขาเปิดมาปีนี้เป็นปีที่แปดแล้วนะคะ
ริมชายหาดสวนสนจังหวัดระยองค่ะ
คุณนเรศวนิชกุลเจ้าของร้านบอกว่า
ทำธุรกิจด้านที่พักโรงแรม
แล้วก็มองเห็นว่าบนดัดฟ้าก็วิวสวยดี
เน้นการขายวิวชายหัดสวนสน
แล้วก็อาหารไทยพื้นบ้านอาหารไทยท้องถิ่น
วบคู่กับอาหารสไตล์ยุโรป

นอกจากนี้ยังอยากยกระดับอาหารพื้นถิ่น
ให้มากขึ้นด้วยก็เลยทำการดัดแปลง

ซึ่งทางร้านเนี่ยคือคุณรู้ไหม

เวลาไปสั่งของทานก็จะบอกไม่เอาผงชูรส
ไม่ใส่ผงชูรสแล้วใส่อะไรแทนอะ
เขาใช้ผงนัวที่ทำมาจากปลากุลาว

ดีนะเมนูเด็ดของร้านก็คือ
เส้นแกลงผัดปลาเข็มขี้เมาทะเล

อ่านั่นแหละค่ะโดยใช้เส้นก๋วยเตี๋ยว

กุ้งทั้งหมึกหอยแมลงผู้

หลักร้อยสองร้อยนะที่นี่ขายเก้าสิบห้าบาทนะฮะ

แล้วก็อาหารสไตล์ยุโรปค่ะเห็นไหม
นี่นี่แหละแกงหมูแขนงสับปะรดนะครับ

ที่นำเอาซอสคาโบนาร่าซึ่ง
ปกติจะราดอยู่บนเส้นใช่ไหม

ซึ่งจะเป็นพิซซ่าสูตรเฉพาะของทางร้าน

ราคาถาดละ สองร้อยห้าสิบเก้า บาท
บาทเท่านั้นนะคะเอาล่ะใครที่ไปเที่ยวสวนสนหรือว่าอยากไปชิมเม

ตั้งอยู่บนดัดฟ้าของโรงแรมทิกซีรีส์
ชายหาดสวนสนตำบลเพอำเภอเมืองจังหวัดระยองก็ไปได้คุณเห็นไหม

โค้งทะเลแล้วเห็นพระอาทิตย์ตกดินพอดี

นั่งจูจีกันแล้วก็กินพิซซ่าไปนะ

อย่าให้ไปเห็นเช็คอินระยองนะวันนี้

คุณผู้ชมบอกว่าขอเบอร์อีกทีได้ไหมหนูนาอบโอ่งผมจัดให้สิ
จดนะครับจดนะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สี่ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ เก้า หก นะฮะ
ไม่สนใจถามมาเราก็ตอบให้ นะครับ ครับ